เกิดปัญหาแบบนี้นะรัฐบาลต้องกินกุ้งโชว์นะ ฮะ อ่า
จำได้ไหม สมัยไข้หวัดนกอะสมัยไข้หวัดนกเนี่ย
ก็กินไก่ทอดไก่โชว์ในธรรมเนียบเลยสมัยนั้นผมยังวิ่งข่าวอยู่เลย
คราวนี้ต้องกินกุ้งโชว์ครับเนี่ย ฮะคนนี้คุณอนุชานาคาสายครับเนี่ยครับ ค่ะ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปเสนอท่านนายกด้วยนะ
เดี๋ยวจะจัดให้เหมือนกับมี

เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเขากินจุ้งกันก่อน
เลยเห็นไหมครับ ยกยกเพื่อน้ำจิ้มนี้ หันหน้านี้นะครับ อย่าน้ำลายไหลนะ
ไม่กินโชว์ได้ยังไงนี่เป็นบรรยากาศ
ระหว่างที่นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรี

ไปกับประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

แก่สมาคมผู้ประกอบการร้านค้าแล้วก็
ผู้ประกอบการประมงเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง
โดยรับประทานกุ้งอาหารทะเล

เพื่อเป็นการยืนยันว่าอาหารทะเล

พระเทพศาสนาพิบาลรองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมนะครับ
เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงฉันเพลอาหารทะเลด้วย
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าอาหารทะเลปลอดภัยแน่นอน
นายอนุชาระบุด้วยนะครับว่าเตรียมเข้าหารือกับ
คือคล้ายกับตลาดคลองพดุงกรุงเกษมข้างธรรมเนียบรัฐบาลนั่นแหละ
แล้วก็เตรียมนำอาหารทะเลมาปรุงสุก
ให้คณะรัฐมนตรีรับประทานในวันอังคารนี้เลย
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับ
แล้วก็ยังมีรัฐมนตรีอีกคนนะครับใจตรงกันทีเดียวนะฮะ
จินจุ้งหรือว่ากินกุ้งโชว์เหมือนกันนะครับ

โอเคครับกุ้งมาจากไหนไม่รู้
แต่ต่อให้มาจากมหาชัยก็ไม่กลัว
กินเลยกินทั้งเปลือกนะผมเนี่ย อืม อร่อย

ไม่คือแบบนี้ไปโชว์ที่เชียงรายถูกไหม
คือถ้าบอกว่าจากมหาชัยก็ไม่กลัวนะคุณอนุทินคุณควรที่จะมาลงพื้นที่ไปที่สมุทรสาครไปที่มหาชัยเอากลางตลาดเลย
ไปกินกุ้งที่มาจากตรงนั้นเลยไอ้กุ้งที่คุณกินเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไง
แต่ย้ำแบบนี้ว่าถ้ามันทำสุกแล้วมันก็กินได้
อุณหภูมิเท่าไหร่ฆ่าเชื้อได้ก็ทานได้เหมือนกัน

เพราะแม่ค้าเนี่ยบอกให้กินโชว์นะ
แม่ค้าตะโกนเลยคุณอนุทินกินกุ้งโชว์หน่อยสิ

นะฮะคุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ย

เยี่ยมตลาดล้านเมืองที่เชียงรายครับโดยกุ้ง

นะฮะเอามาให้คุณอนุทินกินโชว์
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเหมือนกัน
หลังจากที่ผ่านที่ผ่านมานะประสบปัญหาการขายอาหารทะเลไม่ได้

ค่ะ เออ

ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขในยุคที่
คือเกิดการแพร่ระบาดของโรค
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการทำงานค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกัน